พาไปดูความคืบหน้าในคดีนี้กันบ้างค่ะที่มีการกราดยิงที่ห้างสยามพารากอนเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้มีการส่งตัวผู้ต้องหาที่มีส่วนในการซื้อขายอาวุธปืนให้กับเด็ก สิบสี่ ไปแล้ว สาม คน
ทีนี้ล่าสุดผู้ต้องหาในชุดที่สองนี้สี่คนเช้าวันนี้นะคะตำรวจสนยานนาวาค่ะ
ได้มีการคุมตัวผู้ต้องหาล็อตที่สอง สี่คน ไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขังนะคะ
หลังจากที่มีการทยอยควบคุมตัวมาดำเนินคดีตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ในฐานความผิดร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนและกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยผู้ต้องหาสี่คนนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะคือภาพที่มีการนำขึ้นรถคุมขังของสน.
เบื้องต้นคนแรกนะคะผู้ต้องหาคือนายพัฒสอนกร ทำหน้าที่ในการส่งกระสุนปืนให้กับคนก่อเหตุ สิบสี่ ปี
เด็กชายวัยสิบสี่ปีแต่ว่านายภัสสรกรเนี่ยนะคะเขาให้การปฏิเสธค่ะ
โดยจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น ส่วนคนถัดมาผู้ต้องหาคือนางสาวสุทธิดาแป้งหอมนะคะ
ทำหน้าที่ในการรับโอนเงินค่ากระสุนปืนเบื้องต้นนางสาวสุธิดาผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธ
โดยบอกว่าสามีได้มีการนำบัญชีไปใช้รับโอนเงิน นี่ก็ต้องมีการสืบสวนกันต่อไปนะคะ
ขณะที่ถัดมาค่ะผู้ต้องหานะคะคือนายธนาวุฒิค่ะ
สามีของนางสาวสุธิดานั่นแหละทำหน้าที่เป็นคนกลางในการโพสต์ปืนซื้อขายในกลุ่มปืน
ก็จะมีการแบ่งค่าคอมมิชชั่นเจ้าตัวให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะคะ
และผู้ต้องหาคนสุดท้ายค่ะคือนายวุฒิพงศ์เพชรมณี
ทำหน้าที่ในการรับโอนเงินค่ากระสุนปืน เจ้าตัวให้การปฏิเสธว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายอาวุธปืนแต่ว่ารู้จักกับนายธนาวุฒินะคะ
ก็เลยเหมือนไปรับจ้างเปิดบัญชีให้เท่านั้น อันนี้ เขาให้การแบบนั้น ครับ เท่ากับ
สามในสี่ผู้ต้องหาชุดนี้นะฮะให้การปฏิเสธอยู่มี
คนเดียวนะฮะที่ให้การรับสาภาพนะครับ ค่ะ
ขณะที่ตำรวจที่มีการคุมตัวไปคุณผู้ชมคะ
สี่คนนี้คือโอ้โหก้มหน้าก้มตาไม่พูดคุย
ไม่ตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชนเลยค่ะโดยเฉพาะนายธนาวุฒิ
แล้วก็นางสาวสุธิดาสองสามีภรรยาค่อนข้างเครียด
เพราะว่าเจ้าตัวทั้งสองคนนี้นะคะมีลูกสอง สองคน
คนแรกห้าขวบอีกคนสามขวบแต่ว่าโดนดำเนินคดีทั้งคู่เลยอะค่ะ
ก็เลยไม่มีคนดูแลลูก ขณะที่ทางด้านของพันตำรวจเอกกันตะพลนะคะ
ผู้กำกับการสนยานาวาผู้กำกับเปิดเผยว่า
คือล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้มีการการคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วแหละ
เนื่องจากว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงแล้วก็อยู่ในความสนใจของสังคมประชาชน
ความสนใจเยอะค่ะซึ่งกลุ่มผู้ต้องหามีหลายคนมาก
ก็เลยเกรงว่าถ้าเกิดว่าให้ประกันตัวออกมาอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
เพราะฉะนั้นล่าสุดสี่คนนี้ในเซตที่สองก็มีการถูกดำเนินคดีแล้วก็ส่งตัวฝากขังต่อไปเรียบร้อยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่สยามพารากรฮะ
ทำให้ตอนนี้ทางตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีความพยายามในการควบคุมเรื่องของอาวุธปืนอย่างหนักแล้วนะครับ